อีกหนึ่งเหตุอุกอาจเกิดขึ้นที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ
กลุ่มชายชะกันกลุ่มหนึ่งขับกระบะไล่ตามผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์
มันไม่ใช่แค่ขับกระบะไล่ตามอย่างเดียวแต่ยังเอาปืนกระหน่ำไล่ยิงด้วย
ยิงแบบอุกอาจจนสุดท้ายเขาตายอะค่ะรถนี่ล้มคว่ำไม่เป็นท่าเลยนะคะ
เบื้องต้นเพื่อนของผู้ตายบอกว่า เขารู้เลยว่าคนก่อเหตุเป็นใคร
นาทีเห็นศพก็นี่แหละค่ะร้องไห้กันแทบขาดใจเลยนะคะ
คือครอบครัวเนี่ยพอรู้ว่าผู้ตายถูกคนร้ายใช้ปืน
กระหน่ำยิงบนถนนสายสามสี่ห้าก่อนขึ้นสะพานปฐุมธานีสองค่ะ
ที่อยู่หน้าร้านพระเครื่องอะนะคะเขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนบ่ายสามโมงค่ะ
พอไปตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์สีขาว
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนพลิกตะแคงอยู่ริมทางเท้า
ข้างกันมีศพวัยรุ่นชายนอนจมกองเลือดอยู่
ใกล้กันมีปลอกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดนะคะมีสองปลอกหัวกระสุนปืนหนึ่งหัวนี่ค่ะ
นี่คือมอเตอร์ไซค์แล้วก็ที่เห็นคลุมผ้าสีขาวก็คือร่างผู้ตายนะคะ
ตำรวจและชุดพิสูจน์หลักฐานพร้อมอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู
จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็เข้าเก็บหลักฐาน
ตรวจสอบเบื้องต้นทราบชื่อผู้ตายคือ
นายเบิร์ตนะคะหรือว่านายไททันอายุสิบหกปีค่ะเป็นชาวพิจิตร
ส่วนคนเจ็บอีกคนนึงคือนายเดชาหรือว่านายม่อนอายุสิบเจ็ดปีนะคะ
มากันสองคนคนหนึ่งตายคือคนขี่ตายคนซ้อนเนี่ยบาดเจ็บ
ม่อนยังอยู่ในอาการหวาดภาวะอยู่เลยค่ะ
แต่ม่อนยังพอเล่าเรื่องให้ตำรวจฟังได้ม่อนบอกว่า
ผมซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เบิร์ตจะกลับบ้านในพื้นที่ตำบลบางเดือ
ระหว่างทางมีกระบะสี่ประตูสีน้ำเงินผมจำยี่ห้อไม่ได้ขับมาด้านหลัง
แล้วคนที่นั่งด้านหลังฝั่งซ้ายเปิดกระจกออกมาแล้วเอาปืนกระหน่ำยิงใส่ผมกับเบิร์ตเลย
ยิงมาประมาณสักหกนัดได้ กระสุนเนี่ยไปถูกเบิร์ต
เบิร์ตเนี่ยซุดแล้วก็ทำให้มอเตอร์ไซค์เสียหลักล้มคว่ำลงไปเลย
แล้วคนขับกระบะก็เร่งเครื่องหลบหนีไป
ก็เหมือนแบบขับมาอยู่เฉยไม่รู้เรื่องไงพี่มายิงตั้งตั้งตั้งตั้ง
ผมก็ไม่รู้เรื่องผมก็ ลนเลยผมก็ไม่รู้ว่าเสียงอะไร
ไม่ปาดพี่มาถึงยิงเลยพี่
เราได้ยินเสียงปืนกี่นัด มาสองคน

มันเป็น magazine ผมเห็นปืนผมเห็นอะไรหมดเลย เจอกันแถวแยก
ทางเรากับ กับเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราเนี่ยได้ได้รู้จักกับกลุ่ม

่อนบอกว่าน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มคนในเฟซบุ๊คอวตาร
ส่งข้อความมาท้าทายให้ออกไปหา
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขากับเบิร์ตไปนั่งกินข้าว
แล้วก็แวะซื้อน้ำแต่พอดีร้านไม่เปิด
สักพักมีเฟซบุ๊คอวตารส่งข้อความมาบอกว่า

่อนบอกม่อนมั่นใจเลยว่าคนก่อเหตุ
ต้องเป็นแก๊งนี้แหละที่มาขับรถตามดูความเคลื่อนไหวอยู่แล้วก็ก่อเหตุขึ้น ทักมาเหมือนหาเรื่องครับทักมามาเล่นเปล่าเล่นเปล่าอะไรผมก็ยังไม่รู้เรื่องเลยพี่ยังไม่รู้จักมันเลยมันคือใคร แล้วมันก็เอาเฟซปงเฟซปลอมมาทักมาผมก็ไม่รู้จัก ใช่ผมก็ไม่รู้จัก ใช่ไหมคิดว่าใช่ไหม ใช่ครับใช่มันเลยครับเพราะว่ามันก็เป็นเนี่ย
ทีนี้อาของคนตายค่ะตอนที่เห็นศพหลานชายคือร้องไห้จนแบบ
เข่าซุดเป็นลมสลบไปเลยนะ
พอได้สติขึ้นมาก็กลับไปดูศพหลานชายอีกครั้งเพราะว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้เก็บศพออกไป
เธอก็ร้องไห้คร่ำครัวเธอขออย่างเดียวเลยค่ะบอกว่า
ตำรวจตามคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดเลยนะ
ทีนี้ทีมข่าวเราไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุมานะคะ
ถึงแม้จะไม่เห็นกระบะคันเกิดเหตุแต่จะเห็นเลยค่ะว่าก่อนที่มอเตอร์ไซค์ของผู้ตายจะเสียหลักนี่นี่ดูนะคะ
ได้ยินเสียงใช่ไหมคะ มันมีเสียงปืนดังขึ้นนะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อของผู้ตายก่อนที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยจะเสียหลักพุ่งชนข้างทาง
ทีมข่าวได้คุยกับนางปรานีกีมังชาวบ้านในพื้นที่นะคะเขาบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดเลยแหละ
แล้วพอเดินออกมาดูเท่านั้นแหละก็เห็นในเบิร์ตถูกยิงรถล้มนอนกองกับพื้นแล้ว
ตอนนั้นเขาก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันส่วนกระบะคันก่อเหตุก็หนีไปเลย
ส่วนตัวมองว่าการก่อเหตุแบบนี้เนี่ยคงตั้งใจฆ่าให้ตายเลยแหละเพราะว่าดูสิคะ รัวหมดแม็กอะ ตั้ง
ปังแบบนั้นนะคะ

รถเสียหลักชนโครมแล้วเขาก็เสียชีวิตนะคะ
ก็บอกว่าให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็สอบปากคำพยานบุคคลแล้วอะค่ะ

หาว่าปืนลูกโม่ ค่ะ

ปืนที่ทำเอง ว่าอย่างเงี้ยนะ
แหละ เออวิ่งมาดูทีนี้วิ่งกันออกมากันใหญ่เลยดูกันใหญ่เลยว่าอย่างเงี้ย โอ้โหตกใจแต่ว่าเด็กคนนี้เห็นตั้งแต่เล็กไง ก็เลยวิ่งออกมาดู ตกใจแม่ตอนนั้นนะคะ สำหรับเด็กคนนี้เขาเคยมี
เรื่องมีอะไรมาก่อนไหมคะ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าไม่มีเรื่องก็คงจะไม่โดนยิงนี้หรอกบอกตรงอะ ใช่ไหมเอาพูด
จริงอะถ้าไม่มีเรื่องก็ไม่ได้โดนยิงแบบนี้หรอกพูดง่ายเนี่ย ใช่เราก็ไม่รู้ว่ากลุ่มไหนว่าอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มไหนยังไง